ทุกผู้ชมครับมีชาวเขาเผ่าลีซอร์นะฮะเขานั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
พอเริ่มเมาก็มีการถามกันเกี่ยวเรื่องของเงินกองทุนหมู่บ้าน
เหมือนกับว่าตกลงเรื่องระบงระเบียบอะไรกันไม่ลงตัวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันผู้ชายคนนึงนะครับก็ผลักชายที่สูงอายุกว่าในหมู่บ้าน
อายุหกสิบสามปีล้มหมดสติไปเลย แล้วไปดักแทงลูกชายของเขา จนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คนที่เจ็บสาหัสเนี่ยชื่อนายสมชายสิงแก้วอายุยี่สิบปีนี่ฮะ ถูกแทงเข้าไปนะครับ
ถูกนายจนูใจแสอายุยี่สิบห้าปีคนหมู่บ้านเดียวกัน
ใช้มีดแทงเข้าแผ่นหลังหนึ่งแผล อ่านี่ฮะ ก็ต้องไปช่วยกันนะฮะ
ห้ามเลือดรอรถพยาบาลมารับคนก่อเหตุนี่ฮะนายจนูนะครับ
คนเจ็บอีกคนนึงก็คือนายจวะสิงแก้วพ่อของนายสมชาย
ที่ถูกแทงนะครับถูกนายจนูผลักล้มหัวฟาดพื้นนะหมดสติไป
นี่คือพ่อของคนที่ถูกแทงนะครับเขาก็หมดสติอยู่ที่บ้าน
ห่างจากจุดที่นายสมชายโดนแทงเนี่ยสักร้อยกว่าเมตร นี่มีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
กู้ภัยก็ต้องนำสองพ่อลูกเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับก็เป็นเขาสูงชันนะครับ
เป็นหมู่บ้านที่เป็นชนเขาเผ่าลีซอร์ทั้งหมดเลย นี่ฮะจุดแรกเนี่ย
เป็นจุดป้ายซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน คนที่พื้นที่จะเรียกว่าคุ้มนะฮะ
นี่เป็นจุดเกิดเหตุจุดแรกนะครับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้
บอกว่าที่หมู่บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงสารเจ้าชนเผ่าประจำปี
เสร็จพิธีก็มานั่งฉลองกันมากินข้าวกันที่บ้านของนายจวะนั่นแหละ
พ่อของคนถูกแทงนายจวะเขาเป็นประธานหมู่บ้าน
เป็นประธานคุ้มนะฮะคอยดูแลเงินกองทุนหมู่บ้านให้กับชาวบ้านทั้งหมดด้วย
นี่จุดที่นั่งตรงนี้นะฮะกลุ่มผู้ชายก็นั่งกินเหล้าบนโต๊ะม้าหินอ่อน
นะนายจังหวะนายจังหวะเขาไม่ดื่มเหล้าเขาก็เลยนอนเล่นอยู่ที่เปรย์แถวนั้นนั่นแหละนะฮะ
สักพักนายจนูคนก่อเหตุเริ่มหาเรื่องแล้วถามเรื่องกองทุนหมู่บ้าน
ว่าเออทำไมไม่เรียกประชุมสมาชิก ทำไมไม่แบบนั้นทำไมไม่แบบนี้
แล้วเขาบอกเขาไม่อยากจ่ายค่าน้ำปลาปลารายปี ปีนึงต้องเสียบ้านนึงเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท ค่ะ
นายจนูเขาบอกบ้านเขาเนี่ยน้ำไม่ไหล นายจวะก็พยายามลุกขึ้นมาอธิบายในฐานะที่เป็นประธานคุ้มนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยวันนี้วันดีนะเราอย่ามาคุยอย่ามีปัญหาอย่ามาเถียงอะไรกันเลย
แต่นายจนูเอะอะโวยวายไม่เลิกนะครับก็เลยถูกผลักจนล้มลง
พอลุกขึ้นมาได้นายจนูก็เลยผลักนายจวะบ้าง แต่นายจวะนี่โอ้โหอายุเยอะกว่าฮะหกสิบกว่านะครับ
จนูอายุยี่สิบห้า ผลักลงไปเนี่ยฮะอย่างแรงนะครับหัวฟาดพื้นจนสลบไปเลย แกบอกว่าวันหลังค่อยคุย
นูผลักจาวะจนล้มหัวฟาดพื้นสลบไปแล้วเนี่ยจนูนี่ก็กลับเข้าไปในบ้านตัวเอง
แล้วไปหยิบมีดมานะฮะแล้วก็ไปอยู่แถวหน้าหมู่บ้าน
เพราะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยโทรเรียกลูกชายของจวะ
ให้มาพาพ่อไปโรงพยาบาล ซึ่งก็คือสมชายนะครับ
สมชายได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็รีบขี่จักรยานยนต์มาที่ป้ายซุ้มหน้าหมู่บ้านเลยนะครับ
ขี่เข้ามาไม่ทันรู้ตัวฮะจนูดักอยู่ถีบมอเตอร์ไซค์จนล้มลง
แล้วชักมีดเข้ามาแทงใส่เข้าไปเนี่ยเข้าแผ่นหลังของสมชาย
เลือดอาบอยู่คาถนนทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วจนูก็เดินลงเขาไปไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ไปมอบตัว

คนที่แทงนี่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เสร็จแล้วคนที่ถูกแทงนี่กำลังกลับมาจากที่ทำงานเพื่อจะไปรับพ่อของเขาไปโรงพยาบาลค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ดักอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยถีบรถเขา
ล้มแล้วค่ะ นอนคว่ำไว้แล้วค่ะ เพราะดิ้นไม่ได้แล้วนะคะ
ดิ้นไม่ได้แล้วแต่ว่าโดนแทงนี่โดนแทงแถวๆนี้แหละค่ะ
แถวนี้แล้วก็เขาซุดลงมาเขาก็ลากมานอนคว่ำอยู่ตรงนี้เพื่อรอรถพยาบาลมาค่ะ
อ่าทีนี้ก็เลยต้องถามประธานคุ้มหน่อยนะฮะที่ถูกผลักจนแบบล้มหมดสตินะครับ
หัวฟาดพื้นยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าคุณวิรยุทธ์ก็วีดีโอคอลไปหานะฮะ
อ่าได้รับอนุญาตจากญาติญาติจากทางคุณหมอเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว
คือทางคุณจวาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานนี้จนูนี่เมามากพูดอะไรออกมาเนี่ยจับใจความไม่ได้เลยนะ
เออว่าต้องการเรียกร้องอะไรต้องการอะไรกันแน่ อืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมาบอกอยู่ดีเนี่ยเอามาโวยวายได้ยังไงเรื่องเงินกองทุนหมู่บ้าน
เมื่อวานนี้เขาเตรียมสมุดบันทึกเงินกองทุนจะเอามาเปิดให้กับนายจนูอ่านด้วยนะฮะ
แต่นายจนูเนี่ยไม่ฟังนะครับพุ่งเข้ามาแล้วมาก่อเหตุ
ยืนยันว่าเขาไม่เคยคิดจะโกงเงินหมู่บ้านแม้แต่บาทเดียวนะ
ขณะเดียวกันลูกชายเนี่ยถูกแทงเข้าไปเนี่ยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ส่วนที่บ้านของนายจนูคนก่อเหตุนะครับเราได้คุยกับน้องสาวของนายจนูนะครับ
เธอก็ยอมรับว่าจนูพี่ชายเนี่ยเมาทีไรเนี่ยอารมณ์ร้อน
ชอบหาเรื่องไปทั่วเมื่อวานนี้หลังจากผลักนายจวะแล้ว
แม่ก็พาจนูเนี่ยกลับบ้าน สุดท้ายจนูแอบเอามีดออกจากบ้าน
แล้วไปดักแทงลูกชายของนายจวะ สาเหตุเชื่อว่า
เรื่องกองทุนหมู่บ้านคงไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาหลักน่าจะเป็นเรื่องน้ำปลาปลามากกว่า
เพราะพี่ชายบอกว่าไม่อยากจ่ายแล้วนะปีหนึ่งสามร้อยห้าสิบเนี่ย
บ้านเราเนี่ยน้ำมันแทบไม่ไหลเลยเนี่ย จะจ่ายทำไม โอ้
เขาน่าจะโกรธกันมานานแล้วมั้งค่ะ เพราะว่าที่บ้านนี้ก็น้ำไม่ค่อยได้ใช้เขาบอกว่าเขาไม่จ่ายค่าน้ำอะไรอย่างนี้เขาคุยกันอย่างนี้เขาน่าจะเก็บกดมานานนะคะ ตัวของคนก่อเหตุยังถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.แม่ยาวนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็คุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานฮะก่อเหตุแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านให้พามามอบตัวนะครับถูกแจ้งข้อหาไว้เบื้องต้นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธมีดต่างๆครับ